คุณผู้ชมคะเดี๋ยวต่อเนื่องจากเบาะแสใหม่ที่พบร่องรอยของเสียแป้งและสมุนที่เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่าพบร่องรอยของเสียแป้งและสมุนสามคน
รวมแล้วเป็นสี่คนหลบซ่อนตัวอยู่ภายในถ้ำ
และถ้ำที่ว่านี้ก็อยู่ใกล้กับจุดที่มีการปะทะกัน
กับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนทีนี้ค่ะเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินเท้าลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะก็คือที่บ้านตระจังหวัดพัทลุงคือเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการตรวจสอบถ้ำ ในพื้นที่โดยรอบจุดปะทะห้ากิโลเมตร
ตรงนั้นเนี่ยจะมีอยู่หกถ้ำค่ะ ไปตรวจค้นแล้วสองถ้ำ

ถ้ำไม่ลึกไม่สลับซับซ้อน

ไม่มีสิ่งของเกี่ยวกับการดำรงชีพของเสียแป้งและสมุน
ทีนี้ไปเจอถ้ำเป้าหมายค่ะ
คาดว่าถ้ำนี้น่าจะเป็นที่กบดานของเสียแป้ง
ลูกน้องคนสนิทสามคนรวมแล้วเป็นสี่คน
ถ้ำนี้ใหญ่นะคะมีทางเข้าออกทางเดียว
อยู่ในจุดสูงเป็นจุดสูงข่ม
หมายความว่าคืออยู่ในพื้นที่สูง
แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นเห็นได้ชัดเจน
คนในถ้ำจะมองเห็นคนนอกถ้ำได้ทุกมุมเลย
เขาเรียกว่าจุดสูงข่มนี่นะคะ
ซึ่งโอ้โหถ้าเกิดมีคนอยู่นอกถ้ำ

ก็คือเหมือนกับว่ามองเห็นก่อน มองเห็นก่อนเลยนะคะ

ถ้าเสียแป้งและสมุนมีอาวุธล่ะ มันอันตรายนะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีแผนที่จะเข้าไปควบคุมตัวอย่างรัฐกลุ่ม
ทีนี้ก็เลยวางแผนประสานให้พรานป่า
มีความชำนาญเรื่องการเดินป่าและการใช้ชีวิตในถ้ำ
นำทางเพื่อเข้าตรวจค้นภายในถ้ำในช่วงเวลาต่อไป
วางแผนกันก่อนคือไม่กล้าบุกเข้าไปตรวจค้นนะคะ

ทีนี้บริเวณรอบตีนเขาบรรทัศน์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังตรวจเข้มทุกด่านเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่มีการถอนกำลังเจ้าหน้าที่
ทั้งบนเทือกเขาบรรทัศน์และรอบเขาบรรทัศน์
ปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่ามีเบาะแสสำคัญยืนยันว่าเสียแป้งกบดาน
อยู่ในถ้ำบริเวณบ้านตระบนเขาบรรทัศน์จริง
วันนี้บนเทือกเขาบรรทัศน์
จัดส่งตำรวจเจ็ดชุดปฏิบัติการขึ้นไปเลยนะคะตรึงกำลังเข้ม
ก็มีชุดแดนไทยห้าสี่ชุดตำรวจภูทรภาคเก้า
ตำรวจตระเวนชายแดนชุดซิงก้าตำรวจชุดหน่วย
ปฏิบัติการพิเศษจังหวัดยะลาและนราธิวาสเป็นร้อยนาย
ปิดเส้นทางตรวจสอบเส้นทางรอบบ้านตระ
หาข่าวกับชาวบ้านที่มีความชำนาญพื้นที่
เพื่อทำข้อมูลเส้นทางของถ้ำ
รวมถึงจุดที่สามารถพักพิงบนเขาบรรทัศน์
แต่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมค่ะ

ทางตำรวจระเวนชายแดนสี่สามชุดซิงก้าจังหวัดสงขลา
ตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่บ้านป่าพง
ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็ออกลาดตระเวนพิสูจน์รอบที่ตั้งห้ากิโลเมตรนะคะ
คือจะเป็นในลักษณะของการกดดันเสียแป้งและสมุนนะคะ
เหมือนกับว่าอยากจะให้เสียแป้งและสมุน
รู้ว่าเจ้าหน้าที่รู้จุดการซ่อนตัว
เพื่อให้เสียแป้งมอบตัว
แต่ว่าการออกลาดตระเวนเนี่ยก็ต้องให้ฟ้าเปิดหน่อยนะคะ
ก็จะสะดวกมากขึ้นถ้าฝนตกเนี่ยก็จะยิ่งยากมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่บนเขาบรรทัศน์เนี่ยแหละ
แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลืออยู่สองสามคนนะฮะ
คาดว่าสองคนนี้จะมีชื่อของพรานนกอยู่ด้วย
ที่ว่าเสียแป้งขึ้นมาแล้วก็รับกันต่อกันเป็นทอดเนี่ย
ชาวบ้านบอกไม่เจอมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน พอ ค่ะ

หนีจากโรงพยาบาลแล้วก็มาอยู่ที่เขาบรรทัศน์นะฮะ

พื้นที่เขาบรรทัศน์เนี่ยมันต่อเนื่องหลายจังหวัดนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
นี่วันนี้เราเปิดเส้นทางใหม่อีกแล้วเขาบอกทางนี้ถ้าเสียแป้งจะหนีก็หนีได้นะ
ยิ่งมีคนชำนาญพื้นที่อย่างพรานนกอยู่ด้วยเนี่ย โอ้โหอยู่ได้เป็นเดือนสบาย
จะไปทางไหนก็ได้นี่นะฮะเส้นทางนี้นะครับคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
นี่คือเส้นทางบ้านเขาใคร อยู่ในเขตอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะฮะ
นี่ส่วนขวามือนั่นคือพรานนกที่เขาเคยแบบมีคนเข้าไปสำรวจ
ไปทำสารคดีไป ท่องเที่ยวป่าเขาบรรทัศน์เนี่ย
พรานกนำทางตลอด คุณวิรยุทธ์นะครับ
พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านเขาใครเนี่ย
จะเป็นสวนยางพารากับสวนปามของชาวบ้านนะฮะ
แล้วอยู่ติดกับแนวเขตเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแนวเทือกเขาบรรทัศน์
ที่ติดกับแนวหมู่บ้านเขาใครเนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะน้ำตกสายใจ

นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำหมู่บ้านอยู่แล้ว
พรานป่าหรือคนที่ชอบไปหาของป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
จะขึ้นลงก็เส้นทางนี้นี่แหละ

ถ้าเจ้าหน้าที่เชื่อว่ากบดานอยู่ในถ้ำบนเทือกเขาบรรทัศน์
มันก็เป็นไปได้ที่จะออกจากถ้ำ

ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ถ้าถามว่ายากไหม
มันก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะจุดนี้คือบริเวณพื้นที่
บ้านเขาใครอยู่ที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
มันห่างจากบ้านตระที่อยู่ปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ย
ต้องเดินเท้าเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ห้าชั่วโมง
หากเสียแป้งจะใช้เส้นทางในหมู่บ้านเพื่อหลบหนี

ไปถึงท่าเรือปากบารานะฮะระยะทางสี่สิบกิโลเมตร
ไปถึงตรงนั้นจะลงเรือข้ามทะเลไปประเทศ

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจกับฝ่ายปกครอง
ถามว่ามา ตั้งด่านสกัดตามถนนสายหลักไหมอันนี้มาแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยไหน
ถึงขั้นมาปฏิบัติการไล่ล่าตัวเสียแป้ง หรือเฝ้าระวังถึงพื้นที่บ้านเขาใคร
โดยเท่าที่ติดตามข่าวของเสียแป้งมาเกือบสองสัปดาห์นะครับ
ทางผู้ใหญ่บ้านเขาใครนะฮะบอกว่ายังไม่มีชาวบ้านคนไหนมาแจ้งเบาะแสเลยนะ
ว่าเจอเสียแป้งแถวบ้านเขาใครในพื้นที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
ค่ะ ถ้ามีคนแปลกหน้าก็ชาวบ้านก็แจ้งอยู่แล้วครับ มีมีคนแปลกหน้าเข้าเข้าในหมู่บ้าน เขาก็จะแจ้งอยู่แล้ว

จังหวัดสงขลาก็ได้ถ้าเดิน

ลงจังหวัดสงขลาก็ได้ ตำบลเขาพระได้

ยืนยันว่ายังไม่มีชาวบ้านเจอหรือว่าแจ้งเบาะแสนะฮะ
เสียแป้งนาโนตนักโทษชายค่าหัวในการแจ้งเบาะแสเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับ
เราได้คุยกับ ชาวบ้านคนหนึ่งที่เขามีสวนยางพาราอยู่ติดกับเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ นี่ฮะ
เขาบอกว่าตั้งแต่มีข่าวเรื่องเสียแป้งเนี่ยยืนยันว่ายังไม่มีชาวบ้านในพื้นที่
เจอคนแปลกหน้าตามป่าตามสวนหรือว่าตามแนวเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
เป็นไปได้ที่เสียแป้งอาจใช้เส้นทางบ้านเขาใครเนี่ยลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์จริง นะ
เพราะว่าขนาดตัวเขาเนี่ยนะ ขึ้นไปกรีดยางบนเขาเนี่ย
ยังไปเจอกับพวกคนที่เขารับจ้างมาตัดต้นยางมากรีดยางเลยอะ
คือไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวสวนชาวบ้านในพื้นที่เพียวอะ ค่ะ
ใครก็ขึ้นมาได้เนี่ยเส้นทางเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ
นี่คุณเขียนมาสอนดูเห็นไหมรถรามันก็ขึ้นมาได้ ใช่ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านบอกถ้าลงจากเขาบรรทัศน์มาตรงนี้ก็สี่สิบกิโลก็ถึง ปากบาราแล้ว
นี่นะฮะขณะเดียวกันชาวบ้านเขาใครนะครับ
บอกว่าส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านแถบนี้ก็เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
สมมุติถ้าเสียแป้งลงจากเขามาขอให้ชาวบ้านช่วยเหลือ
พาไปตรงนั้นตรงนี้หรือพาออกจากพื้นที่หน่อย
ชาวบ้านเขาก็ช่วยนั่นแหละไม่ได้ช่วยเพราะว่าจะช่วยเสียแป้งนะ
เพราะเขาอาจจะไม่รู้ว่านี่คือใคร อืมอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเสียแป้ง
ถูกต้องบางทีเขาเจอใครขอติดรถออกไปข้างนอกหน่อย
เขาก็มีน้ำใจช่วยอะเนาะชาวบ้านในพื้นที่อะ
ถูกต้องฮะบางทีเขายังไม่ทันรู้ว่าคือใคร
แล้วนี่มันหลายวันแล้วก็ไม่รู้ว่ามาแล้วหรือยังอยู่หรือเปล่านะฮะ
ลองฟังเขาดูนะฮะ
ชาวบ้านท่านนี้บอกกับเราว่ามันมีทางหลักสองทางนะฮะ
คือทางลงจากมาทางน้ำตกทาราสวรรค์กับ
คุณวิรยุทธ์ก็เลยมานี่ฮะนี่คือน้ำตกสายใจ
ค่ะเราก็ได้เที่ยวเหมือนกันนะนี่เห็นไหม
อ่าปกติไปเจอน้ำตกตนตกกับตนเต๊ะ ค่ะ
นี่เจอน้ำตกสายใจนะฮะอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านเขาใคร

ไม่เจอเจ้าหน้าที่เลย ไม่เจอใคร
ไม่เจอใครเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าเขาใคร
เพราะวิรยุทธ์เบิร์ตวิรยุทธ์บอกไม่เจอใครเหมือนกันพี่

ไม่เจอใคร อันนี้สาราด้านหน้า
ก็โล่งของน้ำตกใครก็ไม่เจอเสียแป้ง
และคาดว่าถ้าลงมาทางนี้เสียแป้งก็ไม่เจอใคร

เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ